คุณผู้ชมครับช่วงปลายฝนต้นหนาวแบบนี้เนี่ยนะฮะ
จากสิ่งที่เรากังวลกังวลกันเรื่องของภัยแรงเนี่ยนะครับ
เรื่องของพืชผลทางการเกษตรจากปรากฏการณ์เอลนิโยอะไรต่าง
โอ้โหปรากฏว่าช่วงปลายฝนนั้น ไม่ปราณีเลยนะ อืม
ฝนตกหนักด้วยแล้วก็มีน้ำท่วมหลากหลายพื้นที่นะครับ
เราก็นำเสนอกันมาเนี่ยเป็นสัปดาห์แล้ว แล้วตอนนี้หลายพื้นที่เนี่ยคือน่าเป็นห่วงจริง ใช่
ผมจะพาคุณผู้ชมไปดูที่แรกฮะที่จังหวัดสุโขทัยนี่นะครับ
สถานการณ์น้ำนั้นยังคงต้องมีการเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดครับ
หลายพื้นที่ต้องรับมวลน้ำที่ไหลเข้ามาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ
มีคันดินกั้นน้ำริมตลิ่งหลายจุดพังเสียหายครับ
ให้คุณผู้ชมได้ดูภาพบริเวณมุมสูงนะครับ
สุโขทัยเนี่ยเป็นหนึ่งพื้นที่ที่หนักนะฮะในตำบลยางซ้ายอำเภอเมืองนะครับ
กระแสน้ำจากแม่น้ำยมครับกัดซะริมตลิ่งเป็นทางยาวกว่าเจ็ดเมตร
ทางเจ้าหน้าที่ไม่สามารถเข้าไปอุดรอยรั่วบริเวณนี้ได้นะครับ
น้ำก็ไหลเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนมีพื้นที่การเกษตรเสียหาย
ส่วนใหญ่พื้นที่ตรงนั้นเขาบอกว่าเป็นนาข้าวนะ
ชาวบ้านแล้วก็เจ้าหน้าที่จากภาคส่วนต่างครับ
ต้องมีการช่วยกันเร่งอพยพข้าวของขนข้าวขนของหนีน้ำ
มวลน้ำขยายวงกว้างนะครับไปถึงอีกหมู่นึง
อีกหมู่บ้านหนึ่งในพื้นที่ตำบลยางซ้ายเช่นเดียวกันซึ่งเป็นเขตติดต่อกัน
นอกจากนี้ครับคุณผู้ชมครับที่บ้านวังหินหมู่หนึ่งตำบลปากแควร์อำเภอเมืองสุโขทัย
เจ้าหน้าที่จากหน่วยงานต่างนะครับก็นำกระสอบทรายครับ
ทำเป็นกำแพงปิดกั้นทางน้ำแต่ว่าพื้นที่ดังกล่าวนั้นเป็นทางโค้งของแม่น้ำยม
ทำให้มวลน้ำไหลเชี่ยวนะครับแล้วก็มีความแรงยากต่อการทำกำแพงปิดกั้นได้สำเร็จครับ
ขณะเดียวกันถนนริมแม่น้ำก็ถูกกระแสน้ำกัดซะจนซุดตัวนะฮะโอ้โห
ทุกหลายอย่างจริงนะ คุณผู้ ชมครับเนี่ย สภาพที่เห็นนะฮะ แขวงทางหลวงสุโขทัยครับ อืม นี่วัดค่ะ ค่ะ
มีการประกาศปิดการจราจรบนถนนชั่วคราว ระหว่างกิโลเมตรที่ สิบสอง หมู่ หก บ้านวังใหญ่
ให้มีการใช้เส้นทางเบี่ยงไปก่อนในช่วงนี้
นอกจากนี้ครับชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียงแม่น้ำยมในจังหวัดสุโขทัย
จุดที่น้ำนั้นยังไม่ล้นพนังเข้าท่วมได้มีการโพสต์คลิปให้ดูเนี่ยคุณผู้ชมคือ
เทียบให้เห็นถึงความหวาดเสียวว่า มันระดับน้ำเนี่ยมันเลยตลิ่งมาแล้ว อืม ค่ะ
แล้วก็มาถึงที่พนังกั้นน้ำแล้วมันปริ่มมาก ดูด้านในนะคะอีกฝั่งที่คนยืนเห็นไหมคะ ใช่
คือแรงดันน้ำตรงนั้นเนี่ยทำให้กังวลว่ากำแพงตรงนี้มันจะพังลงมาหรือเปล่า
โพสต์นี้ก็บอกข้อความบอกสงสารคนสุโขทัยนะฮะ
ท่วมเป็นประจำหลังโพสต์ไปก็

มันดูบางนะไม่รู้ว่าเมื่อไหร่มันจะพังซุดลงมา
เพราะว่ามวลน้ำมันก็เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ครับเป็น กำลังใจให้กับประชาชนในพื้นที่นะฮะ ค่ะ นี่แหละค่ะแล้วก็ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็เร่งเข้าไปให้ความช่วยเหลือนะคะที่เราเห็นน้ำท่วมอยู่ตรงนี้เนี่ยนะคะตอนนี้ก็เป็นเรื่องของการบริหาร
จัดการน้ำค่ะเพราะว่าจะอยู่ทางสุโขทัยตอนเหนือนะคะ
แล้ววิธีการบริหารจัดการน้ำก็คือว่าจะทำยังไงให้น้ำเนี่ยไหลลงสู่ทุ่งบางระกำนะคะ
โดยที่ไม่ผ่านพื้นที่ตัวเมืองสุโขทัยซึ่งตอนนั้นตรงนั้นเนี่ย
ก็จะมีอุทยานสุโขทัยอยู่นะคะซึ่งเราจะต้องดูแลนะคะ
แล้วก็เป็นตัวเมืองด้วยเป็นพื้นที่เศรษฐกิจด้วยน้ำตรงนี้เนี่ยนะคะ
ก็จะต้องมีการบริหารจัดการนะคะโดยการผันน้ำลงแม่น้ำยมลงสู่แม่น้ำน่าน
เพื่อที่จะรักษาระดับน้ำในแม่น้ำยมนะคะนี่แหละค่ะ
เมื่อเช้านี้ทางกรมชลประทานได้รายงานปริมาณน้ำที่ไหลผ่านสถานีวัดน้ำที่อำเภอศรีสัชนาลัยสุโขทัยเนี่ย
หนึ่งพันสองร้อยหกสิบห้า ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ให้คุณผู้ชมได้ดูผังนี้ นะคะเนี่ยค่ะ ครับ
คือถ้า เราติดตามดูเนี่ยนะคะกรมชลประทานเขาจะใช้ประตูระบายน้ำแม่น้ำยมนะคะ
ก็คืออันกลางนะฮะถ้าดูตามหน้าจอนะแม่น้ำยม ค่ะแล้วก็ประตูระบายน้ำบ้านหาดสะพานจันทร์
หน่วงน้ำไว้ด้านเหนือของประตูระบายน้ำนะคะเพื่อลดผลกระทบน้ำหลากตรงพื้นที่เศรษฐกิจและตัวเมืองสุโขทัย นะคะ
แล้วก็มีการจัดการจราจรน้ำนะคะด้วยการผันน้ำเข้าระบบชลประธานทั้งสองฝั่งของแม่น้ำยม
เอาไปเก็บไว้ที่แก้มลิงตรงทุ่งบังละกรรมของจังหวัดพิศนุโลก
ขณะที่สถานีวัดน้ำที่อำเภอเมืองสุโขทัยนั้นมีปริมาณน้ำไหลผ่านในอัตรา สี่ร้อยสี่สิบเจ็ด ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะคะ
นายกรัฐมนตรีนะคะตอนนี้บอกว่าก็ห่วงสถานการณ์น้ำที่สุโขทัยจะลงพื้นที่หรือเปล่า
ขอดูความจำเป็นอีกครั้งหนึ่งเพราะวันศุกร์นี้เนี่ยนะคะ
ก็จะไปที่อุบลราชธานีเพื่อไปดูแล้วก็เตรียมการรับมือมวลน้ำก้อนใหญ่ที่กำลังจะไหลมานะคะ
ซึ่งจากการติดตามข้อมูลเนี่ยนะคะคุณผู้ชมเมื่อเช้านี้ระดับน้ำที่สุโขทัยก็เปลี่ยนไปนะคะ
คุณสมศักดิ์เทพสุธินรองนายกเนี่ยเพิ่งกลับจากการลงพื้นที่
ก็ได้รายงานแล้วก็ย้ำว่าจะบูรณาการแก้ปัญหาทั้งถนนและพืชผลการเกษตรให้กับเกษตรกรด้วยนะ คะ อืม นะครับ
คุณผู้ชมนอกจากนี้เนี่ยนายกรัฐมนตรีก็ติดตามนะฮะบริหารจัดการน้ำนะครับ
ก็เป็นประธานในการประชุมติดตามสถานการณ์การบริหารจัดการน้ำครับ
มีทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับร้อยเอกธรรมนัฐพรหมเผ่า
มีรองอธิบดีกรมชลประธานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้าร่วมนะครับ
นายกนั้นกล่าวในที่ประชุมบอกว่าต้องการรับทราบว่ารัฐมนตรีและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนั้นต้องการให้ทางฝ่ายของทางนายกรัฐมนตรีช่วยเหลืออะไรบ้าง
แล้วก็อยากรู้ว่าตอนนี้ กำลังรับมือกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างไร
แล้วก็คือต้องคุยกันเพื่อการันตีให้ชัวร์ด้วยนะครับว่าภาคอุตสาหกรรมเองนั้นจะไม่ได้รับผลกระทบหรือว่ามีปัญหาตรง นี้นะครับ อืม
ซึ่งก็ถือว่าเป็นนโยบายหลักของรัฐบาลด้วยนะฮะที่พี่บอกเมื่อสักครู่นี้ก็ ในพื้นที่สุโขทัยเองเนี่ยนะครับอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยใช่ไหม
ทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัยโอ้โหนี่มีอายุมาอย่างยาวนานนะครับก็กังวลในส่วนนี้นะ ใช่ค่ะ
ครับคุณผู้ชมครับพาไปที่จังหวัดกำแพงเพชรนะฮะ
จากสุโขทัยเนี่ยนะครับกำแพงเพชรนั้น
น้ำในแม่น้ำปิงไหลแรงเช่นเดียวกันแล้วก็ปรากฏว่าสะพานที่จากเดิมนั้นทรุดอยู่แล้ว
เสียหายหนักเกิดรอยแตกร้าวกลางสะพานอย่าง ชัดเจนคุณผู้ชม ฮะ อืมค่ะ อืม
น่ากลัวมากนะนี่เป็นความเสียหายที่เกิดขึ้นครับ
สะพานชื่อว่าสะพานศรีมงคลวชิรานุสรณ์นะฮะ
เป็นสะพานข้ามแม่น้ำปิงครับ อยู่ในพื้นที่จังหวัดกำแพงเพชร
ขณะนี้เนี่ยสะพานทรุดตัวลงอย่างหนักเห็นรอยแตกร้าว
แล้วก็ดูภาพมุมสูงนี้จะเห็นที่บริเวณกลางสะพาน
นะครับ มันเหมือนมันยุบลงไปเลยนะใช่
ใช่ นะฮะมันดูโอ้โหนี่ไง ต่อหม้อเนี่ยนะครับด้านล่างชัดเจนเลยนะครับ นะคะ ค่ะ
อันนี้ภาพล่าสุดเลยนะสักประมาณช่วงบ่ายที่ผ่านมานี่เอง
สาเหตุครับเนื่องจากว่าน้ำในแม่น้ำปิงไหลเชี่ยวครับ
ปริมาณน้ำฝนตกในพื้นที่มวลน้ำจากภาคเหนือไหลผ่าน
ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ ได้ยินเสียงของสะพานตลอดเวลา
มันเสียงดังแบบเขาเรียกว่าเสียงอะไรเสียงลั่นของมันนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็มีการเอาแท่นปูนครับมาวางปิดการจราจรเป็นการถาวร
คือตรงนี้ห้ามเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นรถเล็กรถใหญ่ห้ามเด็ดขาด
เพราะว่าสะพานนั้นอาจจะซุดตัวลงได้ตลอดเวลา
ขณะที่ชาวบ้านก็เดือดร้อนหนักครับต้องใช้เส้นทางอ้อมไกล ยี่สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรนะฮะ
บางรายจอดรถมอเตอร์ไซค์ขอเดินข้ามไปอีกฝั่ง
เพื่อทำธุระเพราะว่าโอ้โหขับอ้อมไม่ไหวจริงนะครับ
คุณผู้ชมครับต้นปีที่ผ่านมาต่อหม้อสะพานแห่งนี้
เกิดการซุดตัวลงแต่ว่าไม่มากนักนะฮะ
แล้วก็ซุดตัวต่อเนื่องเรื่อยมาหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทราบเรื่อง
อยู่ในระหว่างการรองบประมาณการซ่อมแซมครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะฮะ
จนกระทั่งเนี่ยครับน้ำมาแรงแล้วก็ซัดจนสะพานเสียหายนะฮะ
อันตรายมากนะ ค่ะ
ดูน้ำหลากปีนี้ก็อย่างที่เราทราบกันอยู่ท้ายปลายฤดูฝนนะคะ
ในสัปดาห์นี้ก็ยังมีคำเตือนนะคะระวังเรื่องของน้ำหลากกันด้วยค่ะ